เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งประเด็นค่ะเป็นคดีของชาวต่างชาติที่มาเกิดขึ้นที่ภูเก็ตประเทศไทยนะคะ
สาวจีนถูกสามีฆ่า อันนี้คือพ่อแม่ของสาวจีนบอกนะ
ถูกสามีฆ่ากดน้ำในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
พ่อแม่ของสาวจีนบอกเลยว่ามั่นใจว่าลูกเขยฆ่าลูกสาวตัวเองแน่นอน

อยากให้สารไทยลงโทษขั้นหนักที่สุดคือประหารชีวิต
นี่คือพ่อแม่ของนางจางเจียนะคะสาวชาวจีนวัยยี่สิบเก้าปีค่ะ
ที่ถูกนายจางเว้ยฝานสามีลวงมาฆ่าด้วยการกดน้ำในสระของโรงแรม
ขณะเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต
หวังเงินประกันชีวิตมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านหยวนหรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
พ่อแม่เนี่ยเดินทางมาพบตำรวจภูทรกรรมลาเมื่อวานนี้นะคะ
นำเอกสารหลักฐานไปมอบให้เพิ่มเติมซึ่งเอกสารส่วนหนึ่งก็คือกรมธรรม์ประกันชีวิตสี่ฉบับ
ซึ่งนายจางลูกเขยปลอมลายเซ็นของลูกสาวแล้วก็แอบไปทำไว้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ก่อนหน้าที่จะลวงมาฆ่า
โดยพ่อแม่ของนางจังเจียก็มั่นใจนะคะว่า
ลูกเขยวางแผนเตรียมการเอาไว้แล้วก็ลวงลูกสาวมาฆ่า

เพราะในกรมทันระบุชื่อลูกเขยแล้วก็หลานสาววัยขวบเศษเป็นผู้รับผลประโยชน์
เชื่อด้วยว่ากรมทันน่าจะมีมากกว่าสิบฉบับค่ะ
ตอนนี้กำลังรอทางการจีนส่งมาให้เพิ่มเติมอยู่
บอกด้วยว่าลูกเขยลงมืออย่างโหดเยี่ยมแล้วก็เลือดเย็น
ครอบครัวเลยบอกว่าอยากจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และอยากที่จะให้ศาลไทยเนี่ยสั่งลงโทษสถานหนักที่สุดก็คือประหารชีวิต
ซะ ตำรวจภูธรกำมะลาก็ยืนยันนะคะว่าคดีนี้
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้รัดกลุ่มทุกด้าน
และยิ่งได้พยานหลักฐานเพิ่มเติมจากญาติแล้วเนี่ย
ก็ยิ่งทำให้มั่นใจว่าจะสามารถส่งสำนวนคดีได้ในสัปดาห์หน้า
พร้อมแจ้งข้อหาผู้ต้องหาเพิ่มเติม
คือเจตนาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งแน่นอนโทษมีสถานเดียวประหารชีวิตนะคะ